เหตุการณ์นี้ตำรวจเชื่อว่าผู้หญิงนิรนามคนนี้ถูกฆ่ามาจากที่อื่น
มัดมือมัดเท้าแล้วห่อศพนะครับเอามาทิ้งที่บ่อขยะตรงนี้ฮะ
นี่นี่นี่นี่ครับผู้สื่อข่าวใช้โดรนบินให้ดูเลย
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ่อขยะบ้านวังทะลุหมู่สี่ตะบนกรอกสมบูรณ์
อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีครับ เข้าจากถนนคลองรังกรอกสมบูรณ์
มาประมาณสักสองกิโลเมตรบ่อนี้ลึกแปดเมตรฮะ มีผ้าห่มลายการ์ตูนสีเหลือง
ถูกมัดเอาไว้แม่นะครับก็สภาพเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมกำลังทานข้าวอยู่ผมไม่บรรยายกันแล้วกัน
ตำรวจสพระเบาะไผ่นะครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบในบ่อขยะ
เพราะว่าพอแกะห่อผ้าออกมาผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงครับอายุสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
สวมเสื้อสีดำนะกางเกงยีนเนี่ยถูกดึงลงมา บริเวณข้อมือข้อเท้ามีเชือกมัดเอาไว้
ส่วนตำหนิและรูปภัณฑ์อื่นยังไม่สามารถระบุได้เพราะว่าสภาพศพเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่พบเอกสารในตัวเลยครับ นางโอเป็นนามสมมุตินะครับเปิดเผยบอกว่า
เธอมาเก็บของเก่าที่บ่อขยะนี้เป็นประจำเห็นห่อผ้าตั้งแต่วันจันทร์นู่นน่ะวันจันทร์ที่ผ่านมาน่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นศพตอนแรก ลักษณะผ้าก็ธรรมดากระทั่งวันนี้เนี่ยเข้าไปดูใกล้ๆ
อะไรไหลออกมานะแล้วมีกลิ่นแล้วก็เลยรีบไปตามคนมาช่วย
ระหว่างกำลังนะฮะดูอยู่นั้นผ้าที่ผูกคุณผู้ชมคือศพมันดีดอะ
มันดิดบึ้งออกมาพอดีเลยคุณผู้ชมฮะลองฟังเธอเล่าหน่อยครับ

วันจันทร์มาแต่วันนี้คือ วันเขาเก็บเหล็กกันก็เลยมองลงไป
เลยว่าเอ้า มันมีน้ำเหลืองไหลเนาะก็เลยว่าเอาเจ๊ มันทำไมเหมือนคน
หรือว่าเอาหมามั่งไม่ใช่ อีกคนนึงเขาบอกว่ามันเป็นคน เออใช่จริงๆแหละเหมือนคนพอมัดสี่ปอก ก็เหมือนคน
คนงานคนงานบอกว่ามีศพน่าจะศพผมก็เลยลงไปตรงนู้นครับ
ลงไปนั่งดูก็เห็นขาโผล่นะ
เพราะผมก็ว่าใช่แน่แล้วผมก็โทรไปที่ระบบภัย

นอนลักษณะเหมือนเดิมงอตัวนิดหน่อยเข่า
ตรงนี้เลิกออกมาแล้วกางเกงจะหลุดขนาดนี้ครับ
เกงสีดำนะ หลุดลงมา
พลตำรวจตรีวินัยนุชชานะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรีเปิดเผยบอกว่า
เบื้องต้นนะครับดูจาก สภาพแวดล้อมที่เกิดเหตุ
เชื่อว่าผู้ตายถูกฆาตกรรมมาจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้ง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันครับ
อย่างไรก็ตามจะส่งศพไปผ่าพิสูจน์
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอย่างละเอียด

สภาพศพเนี่ยมีร่องรอยถูกรัดข้อมือแต่ไม่พบบาดแผลนะครับ
จากสภาพศพมันเปลี่ยนไปมากนะครับ
เดี๋ยวจะให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลของผู้ตายดูสิ
บ่อมันลึกแปดเมตรโอ้โหเอาขึ้นมาก็ยากลำบากครับ
ตำรวจจะตรวจสอบข้อมูลคนหายตามโรงพักต่าง
ถ้าใครสงสัยว่าจะเป็นญาติสามารถติดต่อนะครับได้ที่สพระเบาะไผ่

เสื้อสีดำผ้าห่มนะครับสีเหลืองเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คนแถวนี้เนี่ยนะจะใส่เสื้อผ้า คือแบบ เดิมๆบ่อยๆเดิมๆบ่อยๆ
น่าจะรู้จักหรือว่าหาผู้เสียชีวิตได้ไม่ยากหรอกครับ